มาดูเรื่องของการประชุมของเจ้าหน้าที่นะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกลงมา
ทำให้เรื่องของการเตรียมความพร้อมอะไรต่างมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เราก็มองไปที่เรื่องของการเอ๊ะจะออกมาคืนนี้เลยหรือเปล่านะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีการประชุมรวมทั้งรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

ชั่วโมงเต็มนะคะเป็นการฟังรายงานผลการทดสอบทุกด้าน
ดูว่าจะเป็นอุปสรรคในการพาทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำ
ขณะที่ฝนกลับมาตกอีกแล้ว
เริ่มตกช่วงประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ฝนกลับมาตกโปรยปลายบริเวณถ้ำหลวงอีกครั้ง
ก่อนที่จะตกหนักเลยทีนี้ห้าทุ่มเป็นต้นไป
ทีนี้หนักนี่เกือบ๑ชั่วโมงนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ไว้
เป็นครั้งแรกในรอบห้าวันที่มีฝนตกหนักบริเวณถ้ำหลวง
ถือว่าฝนที่ตกลงมาจะเป็นอุปสรรคสำคัญ
ภารกิจช่วยชีวิต สิบสาม คนนะคะ
แต่ว่าไม่มีรายงานว่าฝนที่ตกลงมา
ไปส่งผลกระทบต่อน้ำในถ้ำอย่างไรบ้าง
แต่ว่าบริเวณหน้าถ้ำมีความเคลื่อนไหวเข้าออกมากกว่า
ทุกคืนที่ผ่านมาหลังจากมีข่าวการเอาผ้าสีเขียว
เป็นแลนขนาดใหญ่มาขึงไว้ออกมาหน้าถ้ำ
เลยออกมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็มีแนวเชือกกั้นเพิ่มเติม
คือสื่อก็เอ๊ะจะกั้นทำไมจะมีการเอาอะไรออกมา

เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการกั้นเลย
ตลอดภารกิจช่วยชีวิต สิบสาม ชีวิตเนี่ยนะคะ
วันที่ผ่านมายังไม่ได้มีการปิดหน้าถ้ำแต่อย่างใด
ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อม
เป็นการสงสัยของสื่อมวลชนนะคะว่า
นี่เป็นการเตรียมความพร้อมนำผู้ที่ติดออกมาในถ้ำ

แต่ก็ยังไม่มีการชี้แจงว่าจะใช้วิธีใดกันแน่
หรือปฏิบัติการนี้เอามาในช่วงเวลาใด

อากาศใส่ถังออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ลำเลียงเข้าไปในถ้ำตลอดเวลาเลย
มีรายงานเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ

แต่ว่าช่วงเที่ยงคืนยังประชุมอยู่เลย

ใช้เวลาประชุม ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางออกจากพื้นที่เพื่อกลับที่พัก

ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดด้วย
แต่ว่ามีรายงานข่าวนะคะบอกว่ารัฐมนตรีว่า
การกระทรวงมหาดไทยใช้เวลานานในการประชุม
เป็นการรับฟังรายงานวิธีการต่าง
เพื่อนำทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำ
และผลการทดลองการจับเวลาในการดำน้ำจุดต่าง

เพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะเริ่มปฏิบัติการ
นำทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำ

ประชุมเครียดเลยเมื่อคืน อืม ใช่ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งปัญหาแล้วก็อุปสรรคสำคัญ
นั่นก็คือเรื่องของการจัดระเบียบบุคคลที่จะเข้าไป
ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครจิตอาสา

คุณนัทพงศ์บอกว่ามีการย้ายใช่ไหมคะ
สื่อมวลชนไปที่อบตจะให้ลงอบต.
ซึ่งจุดที่หน้าถ้ำกับอบตมันไกลมาก
มันต้องเดินเป็นกิโลกิโลซึ่งมันไม่สะดวกแน่นอน
เพราะอะไรเพราะว่ามีคนก็ไม่ไปทำตามกฎกติกาที่เขาวางไว้
ก็เลยมีการต้องเข้มงวดกันมากขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ประสานงาน
อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยาน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมนำภาพถ่ายของนายเบนเรมิแนน
เป็นสัญชาติเบลเยี่ยมแล้วก็เป็นนักดำน้ำเนี่ยนะคะ
ซึ่งนายเบนเคยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในถ้ำหลวง

แจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปพ.
รวมถึงตำรวจที่ทำหน้าที่คัดกรองบุคคลเข้าออกบริเวณทางเข้าถ้ำหลวง
โดยมีคำสั่งบอกว่าห้ามนายเบน

มีคำสั่งห้ามบุคคลนี้เข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาด
เนื่องจากเกรงว่าหากเข้าไปในพื้นที่
จะทำให้เกิดความวุ่นวายกับเจ้าหน้าที่ได้
แต่ก็ไม่ได้รับรายงานนะคะว่านายเบนไปทำอะไรไว้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสั่งห้ามแบบนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
บริเวณโดยรอบถ้ำหลวงนะคะมีมาตรการเข้มงวดเป็นพิเศษ
กับสื่อมวลชนที่เข้าไปติดตามทำข่าวในพื้นที่ด้วย
โดยมีการเพิ่มจำนวนแนวกั้นของตำรวจเข้าไปติดตั้งไว้รอบเต็นท์ของสื่อมวลชน
เพื่อจำกัดพื้นที่ไม่ให้สื่อออกนอกบริเวณโดยเด็ดขาด
รวมถึงอันนี้สำคัญเลยใช่ไหมคุณทัศนัย
เรื่องของบัตรแสดงตัวตนสื่อมวลชน อ่า
ต้องติดตลอดการทำหน้าที่ในพื้นที่ดังกล่าว หากใครไม่มีบัตรจะไม่อนุญาตตามระเบียบ อืม
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะนำตัวคนที่ไม่มีบัตรแล้วก็แอบอ้างขึ้นรถพาออกไปนอกพื้นที่
ในภาพเนี่ยเป็นสามแยกก่อนที่จะเข้าไปที่บริเวณหน้าถ้ำจุดนี้ถ้าถ้าใครมาถึงแล้วไม่มีบัตร
ไล่กลับเลย แล้วก็ไม่ให้เข้าแต่ปัญหาคือว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ค่ะ
คือจุดนี้ไม่มีจุดลงทะเบียนอืมจุดลงทะเบียนกลับไปอยู่หน้าถ้ำอ่า
แล้วถ้าผ่านนี้ไม่ได้ไม่ได้ผมก็เลยต้องไปช่วยบอกว่า
คุณช่วยเอาคนเนี่ยไปอยู่บริเวณสามแยกซะหน่อยเพราะว่าสื่อต่างชาติ
ไทยที่เขาตามไปที่หลังเนี่ยเขาเข้าไม่ได้แล้วลงทะเบียนก็ไม่ได้อีก
ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานก็เลยมีความวุ่นวายเกิดขึ้นก็โวยวายโวยวายอยู่หน้าสามแยก
เขาก็เลยมีการเอาเจ้าหน้าที่กับโต๊ะไปตั้งลงทะเบียนที่บริเวณปากทางนี้
ทำให้ทุกอย่างมันก็อ่ามันก็โฟล์มันก็ราบรื่นไปได้นะฮะส่วนคุณเบนเองเนี่ย
เขาเป็นนักดำน้ำซึ่งผมเคยสัมภาษณ์เขาแล้วเขาก็เหมือนจะกลับไปแล้วด้วยซ้ำไป
แต่สาเหตุเนี่ยเราพยายามถามอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ว่าเขาไปทำอะไรผิดหรือเปล่านะฮะ
เอาล่ะแต่อีกหนึ่งปัญหานอกจากเรื่องของการจัดระเบียบสื่อแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับว่าในพื้นที่เนี่ยก็มีคนใจดีเยอะ
ต้องการที่จะเข้าไปเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานด้านต่างๆที่บริเวณถ้ำหลวงรวมถึงดาราเอง
หลายคนก็เข้าไปนะฮะแสดงเจตจำนงต้องการที่จะไปช่วย
แต่ทีนี้มันเป็นประเด็นออกมาคุณผู้ชมเพราะว่าสื่อบางสำนักก็ไปสัมภาษณ์
ว่าจะเป็นดาราที่เข้าไปช่วยเหลือหรือว่าจิตอาสาต่างๆพอไปสัมภาษณ์แล้วข้อมูลที่การให้สัมภาษณ์เนี่ย
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นความจริงบ้างไม่เป็นความจริงบ้าง
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าทีนี้พอหลายคนให้ข่าวเนี่ยมันก็เกิดข่าวที่มันไม่ตรงกันแล้วอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่มันปรากฏหน้าถ้ำหลวง
เจ้าหน้าที่บอกว่าต่อไปนี้นะคะขอความกรุณาดาราแล้วก็อาสาสมัครรวมถึงจิตอาสาต่างๆ
งดให้ข่าวกับสื่อมวลชนโดยภารการพร้อมขอให้ปฏิบัติตามระเบียบ
โดยข่าวที่เผยแพร่ต้องออกจากศูนย์อำนวยการร่วมเท่านั้น ซึ่งตลอดช่วงบ่ายช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
พบว่ามีทีมข่าวหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ
ก็เดินทางไปลงทะเบียนอย่างที่คุณบอกไปก็ร่วมแล้วสักประมาณกว่าแปดร้อยคน
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการจัดระเบียบนะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยคือ
มันจะเกิดความวุ่นวายเนี่ยคุณอรัชพรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ต้องพาคุณมิ้นไปลงทะเบียนเมื่อวานนะฮะเนี่ยฮะเพราะว่าคือเราเข้าใจนะ
สื่อไทยเองสื่อต่างชาติเองเขาก็อยากได้ข่าวนี้ ใช่
แล้วบางทีเนี่ยสื่อต่างชาติมามันไม่มีคนคุยกับเขา ใช่
ใครจะให้คำอธิบายเขาได้ภาษาอังกฤษไม่พอ
บางทีสื่อยุโรปมาเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเขาก็พูดภาษาเขา
เราก็อธิบายไม่ได้ อืมก็ต้องมีระเบียบเนี่ย
ถ้าเป็นกระดาษออกมาเลยยื่นให้เขาแล้วเขาทำตามเนี่ย
ตามที่ แบบนี้ หนึ่งสองสามสี่มันก็จะง่ายขึ้น